มาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีค่ะมีทนายความคนหนึ่งนะคะ
เขาขับรถไปชนกับรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นเนี่ยเขามากันสองคน
พอชนปุ๊บเนี่ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรแต่ว่าทนายความคนนี้เขาก็จอดรถ
แล้วก็ลงไปคุยเหมือนกับไปคุยกันว่าเออเป็นอะไรไหมเจ็บไหมแต่แทนที่จะได้คุยกันวัยรุ่นสองคนนี้นะคะ
เอาไม้หน้าสามเนี่ยฟาดเลยอะทนายความคนนี้แบบสลบเบลอไปเลยอะค่ะ
เขาก็เลยสงสัยว่ามันมีอะไรที่มาที่ไปหรือเปล่ามีการจ้างวานวัยรุ่นสองคนนี้
เอาไม้หน้าสามมาฟาดทนายความคนนี้หรือเปล่าเพราะแทนที่ รถชนกันเอาลงมาจะต้องคุยกันก่อนใช่ไหมอ๋อ ครับ
ลงมาปุ๊บไม่ทันคุยเลย เนี่ยเอาไม้หน้าสามฟาดหัวไปแบบนี้ค่ะอืม
นายศักดิ์ชัยอำนวยพรภัยศาลอายุสี่สิบเก้าปีเป็นทนายความนะคะ
ก็ต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาอย่างที่บอกค่ะว่าถูกวัยรุ่น
ใช้ไม้หน้าสามตีจนได้รับบาดเจ็บ จากการที่นายศักดิ์ชัยเนี่ยเขาขับรถกระบะ
ไปชนกับรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นวัยรุ่นเข้ามากันสองคน
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยโรงไม้ขีดหน้าวิทยาลัยเทคนิคพัทยา
อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี พี่ชายของทนายศักดิ์ชัยที่ได้รับบาดเจ็บ
ชื่อว่านายหลักชัยกรวิทย์อายุห้าสิบสองปี
ก็เลยมาร้องเรียนเรื่องนี้นะคะเขาเล่าให้ฟังว่า
ทนายศักดิ์ชัยน้องชายของเขาเนี่ยขับรถออกจากสภ.บางละมุง
แล้วก็กำลังจะกลับบ้านอีกสองร้อยเมตรจะถึงบ้านแล้วอะค่ะ
คุณผู้ชมแต่ว่าไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์
ที่มีวัยรุ่นมากันสองคนแต่วัยรุ่นเองก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ
ตัวทนายศักดิ์ชัยเองก็ไม่ได้บาดเจ็บแต่ลงมาตั้งใจว่า
จะมาคุยมาเจรจากันว่าเป็นอะไรกันไหม
แต่วัยรุ่นก็เอาไม้หน้าสามตีเลย ซึ่งเขาบอกว่ามันแปลกนะอืม
แทนที่อะลงมาคุยกันก่อนคุยกันดีเพราะว่าก็ไม่ได้รับบาดเจ็บ
แต่กลับมาทำร้ายร่างกายกันขนาดนี้ค่ะ
พี่ชายของผู้บาดเจ็บก็บอกว่าปกติน้องชายเป็นคนดี
ไม่เคยทะเลาะกับใครมักจะช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก
ได้รับความเดือดร้อนก่อนหน้านี้เคยมีคนมาเตือนนะคะ
ว่าให้ระวังตัวแต่น้องชายบอกว่าจะระวังทำไม
ก็ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนอะไรแต่ว่าเนี่ยก็กลายเป็นมาเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจสพบังละมุงติดตามตัวคนร้ายมาสอบสวน
หาข้อเท็จจริงด้วยเพราะว่าคนที่บาดเจ็บเนี่ย
เป็นถึงทนายความ แล้วจุดที่เกิดเหตุก็ไม่ได้เปลี่ยว ครับ
แล้วก็ไม่ได้มืดไม่ได้อะไรชาวบ้านก็อยู่เต็มไปหมด
แต่เนี่ยวัยรุ่นสองคนยังกล้าลงมือเอาไม้หน้าสามฟาดไปที่หัวฟาดไปที่หน้าแบบนี้ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าอุกอาจมากนะคะ ครับแล้วมีคนเตือนให้ระวังตัวด้วย
ก่อนหน้านี้มีคนเตือนแต่เขาบอกก็ไม่เคยทะเลาะกับใครนี่
ก็เลยไม่รู้ว่าที่มาที่ไปมันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า
ใครจ้างมาทำร้ายอะไรหรือเปล่า ครับ ใช่ อาการของทนายศักดิ์ชัยตอนนี้
มีแผลเลือดคั่งเป็นรอยคล้ำแดงบวมที่เบ้าตาข้างขวา
อย่างที่เห็นในภาพนี้เลยอะค่ะ แต่ก็บอกว่ายังจำเรื่องราวตอนที่เกิดขึ้น ครับ
ไม่ค่อยได้มากนักนะคะเพราะว่าพอโดนไม้หน้าสามฟาดหน้าไปแล้วเนี่ย
เขาเบลอไปเลยไงเขาล้มแล้วก็เบลอไปเลย
แต่ก็พอจำได้ว่ามีใครมาเยี่ยมบ้าง
มั่นใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่อุบัติเหตุแน่
เหมือนกับมีใครจ้างวานให้วัยรุ่นสองคนนี้มาทำร้าย
ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับอาชีพทนายความที่เขาทำอยู่
ก็ไม่รู้ไปทำขดงคดีอะไรแล้วก็มีคนไม่พอใจหรือเปล่า
ก็ต้องไปไล่จับไอ้สองคนนี้ให้ได้ใช่ไหม
จะได้มาถามว่าเออตกลงโมโหหรือว่ามีใครจ้างมาอะไรยังไง ครับ นะคะ